เขาตามตอนนี้เข้ามาเนี่ยตามตามลูกเสมอ
เก้าอี้แบบเนี้ยมันจะแบบว่าสั่นแบบว่า
นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
แล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจะแบบเข้าในตัวเราแล้วก็ทะลุออก
ลูกบุญธรรมก็มีข่าวว่าแมงปอจะฮุบสมบัติ
กลับมาที่บ้านพอเดินออกมามองไปที่พื้น
เอ้า เราไม่มีเงาหัว มูไนท์